นางมลิวัลย์หานใจไทยอายุ ห้าสิบห้า ปีเจ้าของสวนทุเรียนป้าต้อยเมืองนนท์คอยรดน้ำดูแลต้นทุเรียนดังกล่าวอยู่นะคะก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่ามีอาชีพทำสวนทุเรียนมานานกว่า สามสิบ ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายวิเชียรพุทธพุทธิวินยูนะคะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้โทรศัพท์มาหาให้นำทุเรียนไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่ในหลวง
รัชกาลที่เก้า สร้างความดีใจต่อตนเองและครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ จึงนำทุเรียนพันก้านยาวและพันหมอนทองสองลูก เดินทางไปที่โรงพยาบาล
สิริราช มอบให้กับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง ผ่านไป ห้า วันนะคะ ได้รับแจ้งจากสำนักพระราชวังว่า ในหลวงรัชกาลที่
ได้ต้นทุเรียนห้าต้นก่อนจะแบ่งให้ญาติไปปลูกเหลือไว้สองต้นค่ะ
บางคนกินเสร็จก็ทิ้งไปเลยแต่พระองค์ท่านทรงห่วงใย
แล้วก็ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ดิฉันก็ดีใจมากๆไม่นึกว่าจะได้ตรงนี้ด้วย
นางมริวัลยังบอกอีกนะคะว่าหากทุเรียนทั้งสองต้นออกผล
ไม่ว่าจะได้กี่ลูกจะนำไปทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมทั้งจะขอพระราชทานชื่อพันธุ์อีกด้วยค่ะ